อ้าวท่านผู้ชมครับเรื่องของนัดโอนไว นัดโอนอีกแล้ว นะ ค่ะ โอ้ ยเนี่ย
นัดเพิ่งโอนไปเกือบแสน ขออภัยนะแล้วเพจชื่อดังเขาเลยบอกว่าต่อไปเนี้ย
ไม่ใช่นัดโอนไวแล้วเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ นัดโง่เอง เป็นอะไรฮะ เอานะ
ทีนี้เพจเขาตั้งให้ดิฉันเปล่านะ เอาเป็นนัดโอนง่ายก็ได้นะ คือนัดโอนไวเนี่ย
โอนอีกแล้วฮะหลังจากเพิ่งโดนไปเกือบแสนเนี่ยนะแล้วก็เป็นข่าวดังเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดครับมีเพจเพจหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่านัดโอนไว
ชื่อจริงคือนายสรชัดผลวัฒนาชายหนุ่มชาวจังหวัดจันทบุรี
เขาก็ยินดีเปิดเผยตัวตนตั้งแต่ตอนเกิดเหตุนะนะบอกอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะครับ
บอกว่าถูกหลอกโอนเงินอีกแล้วโอนไปให้เขาอีกแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปถามเขาว่าเออจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงเป็นยังไงกันแน่
เจ้าตัวยืนยันว่าจริงนะฮะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปสอบถามนัทนะ
นัทบอกว่าตอนนี้ติดต่อสาวคนล่าสุดที่เขาโอนเงินให้ได้แล้ว
หญิงคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ นัทเล่าว่า ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งใช้เฟซบุ๊ก
รูปโปรไฟล์นี่สวยเลย นัทบอกว่าสวยอึมเลย สวยอย่างเดียวไม่พอ อึมด้วย ค่ะ สวยอึม อืม
ธัญฑร ทักเข้ามาที่แชท แล้วก็พูดคุยกันเรื่อยนะทางแชทเมสเซจเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้
เล่าถึงการทำธุรกิจรีสอร์ทเล็กอยู่ที่กาญจนบุรี ส่งพิกัดมาให้ดูด้วยนะ
ปักหมุดมาเลย ระบุว่าอยู่ที่บ้านห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิ ค่ะ
แล้วธัญฑรเนี่ยก็บอกว่าธุรกิจกำลังมีปัญหาหมุนเงินไม่ทัน
ตอนนี้ต้องการปรับปรุงห้องพัก ขอยืมเงินนัดหน่อยได้ไหม
ขอมาหมุนก่อนแล้วเดี๋ยวธัญฑรจะรีบหาเงินมาคืนให้
นัทก็เลยโอนให้เลยฮะ ให้สมฉายานัทโอนไว ค่ะ ไวเลยทีเดียว
นัทก็เริ่มโอนเงินตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมนี่วันนี้สิบสาม
โอนเนี่ยเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมเมื่อไม่กี่วันเพิ่งจับผู้ต้องหาได้ใช่ไหม
ล่าสุดเกือบแสนนัดยังบอกว่าต่อไปไม่เอาอีกแล้ว
มีคนทักผมเยอะเลยแต่ผมไม่โอนให้ใครแล้ว นัทเขาบอกว่าเขาอะ
ผิดหวังในเรื่องความรักชอบโดนผู้หญิงหลอกบ่อย
เอาแล้วเข็ดแล้วเนี่ยนัดโอนไปสิบเอ็ดธันวาคม
โอนเข้าบัญชีแต่ว่าชื่อเฟซบุ๊คกับธัญฑรนะที่ทักคุยกันอะ
แต่บัญชีที่โอนชื่อนางสาวผ่องพันธ์นามสกุลอะไรมี
แต่ว่าเราขออนุญาตปิดไว้ก่อนเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะครับ
เอาเป็นว่าโอนเข้านางสาวผ่องพันธ์สองหมื่นบาทครั้งแรกนะสิบเอ็ดธันวาคม
ครั้งที่สองโอนห้าร้อยบาทครั้งที่สามอีกหมื่นหกร้อยบาท
วันที่สิบสองธันวาคมวันต่อมาโอนไปอีกห้าพันบาท
รวมแล้วสองวันสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาท อืม
หลังจากโอนเสร็จ นัทบอกว่าติดต่อธัญฑรไม่ได้เลย นัท
ก็เลยอ้าวโดนหลอกอีกแล้วเรา ก็เลยบอกไปทางเพจหนึ่งสองสามคนดี
คือเพจเนี้ยเขาให้ข้อมูลบอกว่า นัดไม่เข็ด อืม
ก็บอกว่าโอ้โหก็แอบหมั่นไส้เจ้านัทอยู่เบา ก็อบรมสั่งสอนไปชุดใหญ่
เจ็บแล้วไม่รู้จะจำโดนหลอกไปมาทำไมไม่เข็ดเพจเขาบอกเขาก็สอนไปนะ
เขาก็เตือนไปนะ ก็คงปนสงสารช่วยแต่ก็แม่ก็ต้องว่ากันหน่อยใช่ไหม
บอกว่านัทได้เงินคืนแล้วครับนัทไม่ได้โดนหลอกนัทเข้าใจผิดนัทใจร้อนเอง
นัทคิดว่าจะโดนหลอก ผู้สื่อข่าวก็เลยเอ้าโทรศัพท์ไปถามนัทอีกรอบนึง
ตกลงเอานัทได้เงินคืนแล้วใช่ไหม นัทบอกว่า เอาจริงๆนะพี่นะ ยังไม่ได้ อืม
เพราะว่าหลังตกเป็นข่าวเนี่ยคนชื่อธัญฑรติดต่อกลับมาแล้วที่ว่าติดต่อไม่ได้ติดต่อกลับมา
บอกจะโอนเงินคืนให้ภายในสองถึงสามวันนี้แล้วก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งไปแจ้งความ
อย่าเพิ่งไปออกสื่อโดยให้บอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วเดี๋ยวจะรีบโอนเงินคืนมาให้นัทก็เลยใจอ่อน นัทก็เลยโพสต์ว่า
นัทได้เงินคืนแล้วครับนัทไม่ได้โดนหลอก พ่อก็เลยมาตำหนิ
ธัญฑรก็ ให้ไปพูดคุยเจรจากับธัญฑร ให้ธัญฑรคุยกับพ่อของนัทด้วย
ก็ตกลงยื่นข้อเสนอกันว่าให้ธัญฑรเอาเงินมาคืนภายในวันอาทิตย์
หากวันจันทร์บัญชีของนัทยังไม่ขยับ จะขึ้นโรงพักแจ้งความทันที
แต่ก็มีมุมที่นัดโอนไวเขาน่าเห็นใจนะคุณภาคภูมิเพราะว่ามีข่าวบอกว่า
นัทโอนไวหรือนายสรชัดเนี่ยเคยได้รับการผ่าตัดสมอง
แล้วก็มีอาการคล้ายกับคนที่มีพัฒนาการทางความคิดช้ากว่าคนปกติ
โอนไวเองเขาก็บอกว่าตอนอายุสิบแปดเคยประสบอุบัติเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มหัวกระแทกฟุตบาท
ฟุตบาทก็ทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือนต้องผ่าตัด
จากอุบัติเหตุในครั้งนั้นนัทหมดสติไปสองสัปดาห์
พอผ่าตัดเสร็จรักษาอาการจนหายออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
ก็ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรพออายุ๒๒
เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแพ้เหล้าแพ้บุรี
เวลาพูดเวลาคิดอะไรเนี่ยมันเหมือนเวลาความคิดกับคำพูดมันไม่สัมพันธ์กัน
ก็เตรียมจะเข้ารับการรักษาอยู่ด้วยวิธีการฝังเข็ม

จากนี้ไปจะเปลี่ยนบัญชีเก็บเงิน จะใช้การทำธุรกรรมการการเงินด้วยการเบิกจ่ายทางบัญชีเท่านั้นคือไม่โอนทางโทรศัพท์มือถือแล้วอะค่ะจะเป็นแค่ สมุดบัญชีต้องเดินไปธนาคารเท่านั้นถึงจะโอนได้อืม อืม
ยกเลิกธุรกรรมแบบออนไลน์ทั้งหมด ตัวเองจะได้ไม่ต้องโอนไวอีกต่อไป
แต่คุณนัทเอาจริงคุณนัทก็หน้าตาดีหล่อเหลาแถมใจดีอีกเดี๋ยวก็หาแฟนได้ง่ายๆอย่าไปหลงเชื่อคนง่ายเลย ครับ
คุณพ่อก็ต้องอย่าให้นัทมีเงินเยอะใช่ไหมเอาแค่ใช้จ่ายใช่ไหมถ้าไปมีในบัญชีของตัวนัทเองแล้วนัทพร้อมจะโอนได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้มันก็เสี่ยงอีกใช่ไหมให้ความเป็นห่วงนะครับ